ฝนตกถนนลื่นขับรถขับราต้องระมัดระวังกันด้วย
เรื่องของอุบัติเหตุมีให้เห็นกันบ่อยนะคะ

เกิดอุบัติเหตุรถกระบะพุ่งชนกับรถจักรยานยนต์
เหตุการณ์ครั้งนี้ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตหนึ่ง

หนึ่งคนค่ะหลังจากเกิดเหตุนะคะตำรวจก็ลงพื้นที่
ไปตรวจสอบพบว่าผู้ที่ขับขี่รถกระบะมีปริมาณแอลกอฮอล์ในเลือดสูงกว่าที่กฎหมายกำหนดด้วย
นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะที่ติดตั้งอยู่ภายในอุโมงลอดทางแยกท่าพระ
สามารถจับภาพวินาทีที่รถกระบะอีซูซุเสียหลักข้ามช่องทางพุ่งชนรถจักรยานยนต์ยามาฮ่า
ที่วิ่งอยู่ภายในอุโมงท่าพระฝั่งถนนรัชดามุ่งหน้าถนนจรรย์สนิทวงศ์
เป็นเหตุทำให้นายวิทยาศักดิ์ห่อทองผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์
เสียชีวิตทันทีในที่เกิดเหตุค่ะนอกจากนี้นะคะ
ได้รับบาดเจ็บอีกเล็กน้อยสองคน
หลังเกิดเหตุนะคะตำรวจนครบาลท่าพระสอบปากคำนายสมทรงวันธมาศ
คนที่ขับรถกระบะคันที่เกิดเหตุให้การว่า
ขณะขับรถกระบะมาส่งขนมปังที่โรงเรียนเอกชนย่านสัมพันธวงศ์
แต่ขับมาด้วยความเร็วประกอบกับเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาในจุดที่เกิดเหตุ
มีฝนตกลงมาอย่างหนักทำให้ถนนลื่นจึงทำให้รถหมุนเสียหลัก
พุ่งไปชนคนขับขี่รถจักรยานยนต์จนเสียชีวิต
แต่เมื่อตำรวจตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์นายสมทรงเนี่ยนะคะคนขับรถกระบะพบว่า
มีปริมาณแอลกอฮอล์ในเลือดสูงถึง หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด มิลลิกรัม

ตำรวจจึงแจ้งข้อหาขับรถขณะเมาสุรา
ส่วนจะมีความผิดขับรถประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นเสียชีวิตหรือไม่นั้น
อันนี้ต้องมีการสอบปากคำพยาน
แล้วก็มีการตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดโดยรอบอีกครั้ง

จะไม่อนุญาตให้รถจักรยานยนต์วิ่งลงในอุโมงได้ค่ะ